ไปดูเรื่องของอดีตทหารเรือนายหนึ่ง
ซึ่งมาร้องขอความเป็นธรรมกับชีวิตของเขาที่ต้องศูนย์ไป
เพราะว่าติดคุกฟรีถึงแปดปีค่ะ
ต้องกลายเป็นแพ้ในคดีพรากผู้เยาว์นะคะ
หลักฐานที่ทำให้เขาเข้าคุกก็เพราะว่า
เด็กถูกแม่บังคับให้ชี้ตัวว่าเขาไปล่วงละเมิดทางเพศ
ทั้งที่ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนเลย
เนี่ยค่ะวันนี้พอพ้นโทษออกมา
ก็เลยมาที่สายไหมต้องรอด
เพื่อขอให้ช่วยคืนความเป็นธรรมให้กับเขาค่ะ
จ่าเอกเทียนบุญยิ่งอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นอดีตข้าราชการทหารเรือสังกัดกรมก่อสร้างและพัฒนา
ฐานทัพเรือสัตหีบกองทัพเรือค่ะ
หอบหลักฐานไปพบกับนายเอกพบเหลืองประเสริฐสายไหมต้องรอดนะคะ
ให้ช่วยคืนความเป็นธรรมให้หน่อยนะคะ

เพราะคดีพรากผู้ยาวนานถึงแปดปี

คือย้อนกลับไปเมื่อปีสี่เจ็ดเนี่ย
จาเทียนบอกว่าได้ว่าจ้างนางสมบัติ
ซึ่งเป็นแม่ของเด็กอายุสิบสามให้มาทำงานบ้าน
แล้วก็มีความสัมพันธ์กันไปตอนนั้น

แต่สุดท้ายทนพฤติกรรมของฝ่ายหญิงไม่ไหว

ก็เลยขอเลิกแต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมค่ะ
นางสมบัติเนี่ยสุดท้ายเนี่ยไปแจ้งความค่ะ
บอกว่าจ่าเอกเทียนไปล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวเขา

ไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะคะมีหลักฐานอย่างเดียว
ที่ทางจ่าเอกเทียนเนี่ยบอกว่ามัดตัวเขาไว้แน่นเลย

ซึ่งจ่าเอกเทียนยืนยันบอกเขายังไม่เคยเห็นหน้าเด็กเลย
แต่สุดท้ายถูกพิพากษาจำคุก ยี่สิบสี่ ปี ลดโทษเหลือ สิบหก ปี
และระหว่างจำคุกได้รับการอภัยโทษสามครั้ง
ก็ติดคุกสุดท้ายเนี่ยแปดปีพ้นโทษออกมาเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วค่ะ
ระหว่างที่จ่าเอกเทียนอยู่ในเรือนจำเนี่ยนะคะ
ลูกสาวของนางสมบัติซึ่งเป็นคนชี้ว่าเขาเป็นคนทำนี่แหละ
ปัจจุบันเนี่ยเธออายุ ยี่สิบสี่ ปี ปรากฏว่าได้ทำหนังสือชี้แจงและรับสารภาพค่ะ
ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นไม่เป็นความจริง
ที่ทำไปตอนนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่ายังเด็กไม่รู้เดียงสาและถูกแม่บังคับ
กลัวถูกแม่ทำร้ายร่างกายก็เลยต้องทำตาม
แต่ว่าเธอเนี่ยค่ะเป็นจดหมายนะเธอบอกเธอไม่อยากมีบาปติดตัว
สุดท้ายก็เลยตัดสินใจออกมาเปิดเผยความจริงค่ะ
จ่าเอกเทียนบอกว่าอยากจะขอความเป็นธรรมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพราะว่าชีวิตพังคุณนัทพงศ์รับราชการเป็นทหารเรืออยู่ดี
ต้องมีข้อกล่าวหาต้องติดคุกนะคะไม่มีความผิดด้วย
พอเขาออกจากเรือนจำมาไม่มีทรัพย์สินอะไรเหลือเลย
เพราะว่าต้องขายสู้คดีไปจนหมดนะคะ

ญาติอยากจะขอสิทธิ์ความเป็นข้าราชการคืน
ทั้งเรื่องเงินเดือนสวัสดิการทั้งหมด
ก็คุณเอกพบก็รับเรื่องเอาไว้นะคะ

ผมว่าแบบนี้ผมอยู่ไม่ได้นะ

อยู่ไม่ได้แล้วคนสูบยาบ้าเป็นกำอย่างนี้

วันนี้ไปไปอยู่บ้านปั๊บเขาไปตามเขาก็กลับมา

เรื่องว่าหาว่าผมไปล่อลูกเขา

เงินเดือนเงินอะไรเงิน อะไรผมก็โดนหมด